เหตุการณ์หนึ่งนะคะสังคมก็จับตารอดูอยู่กรณีของ
ในดิวที่เป็นลูกจ้างร้านเกมก่อเหตุฆ่าน้องวิว
ซึ่งเป็นน้องของนายจ้าง แล้วก็ใช้หมอนกดหน้าใช้มือบีบคอเนี่ยนะคะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีการคุมตัวคนก่อเหตุเนี่ยไปทำแผนโอ้โหแต่คุณ
บรรยากาศคือแค่ไม่กี่นาทีเองนะตำรวจต้องยกเลิก
เพราะว่าอารมณ์ทั้งญาติเองแล้วคนที่ไปรุมดูอยู่เนี่ย
คือมันร้อนตรงนั้นเลยนะคะใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มาเดินมา
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวก่อนเที่ยวก่อนเที่ยวก่อน
ก่อนเคลียร์เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน

ก่อน

เตี๋ยวก่อนเตี๋ยวก่อนเตี๋ยวก่อนเตี๋ยวก่อน
ว่าได้เด้อ ชาติสัว
สัวสิ้นดี คนนี้ยังหน้าตาดี
คือมันเป็นจังซี่

ประหารมันเลย ประหารมันเลย

โอ้โหยังไม่ทันได้เข้า

แค่เดินอยู่ในซอยในชุมชนก็ถูกญาติของผู้ตายและคนในชุมชน
เขาประนามเขาจะเข้ารุมประชาธรรมแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนที่ตามข่าวนี้เนี่ยนะ
คือมันมีอารมณ์จริงว่าทำไมในดิว
หรือว่านายทศพลพรบูลลูกจ้างร้านเกม
ถึงต้องก่อเหตุอย่างนั้นบีบคอเอาหมอนกดหน้า
ฆ่าน้องวิวนางสาวอัญรินศรีสดเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุบลราชธานี
ทีนี้ตอนตำรวจคุมตัวไปนะแค่สามนาทีเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ทางด้านผู้การจังหวัดเนี่ยนะพลตำรวจตรีสมพศ
ขอมปรางเนี่ยตัดสินใจเลยพอก่อนหยุดก่อนหยุดทำแผนก่อน
เพราะดูสถานการณ์แล้วนี่คือเสี่ยงสูงมากค่ะ
ที่จะโดนรุมประชาธรรมนะคะทีนี้ก็เลยคุมตัว
นายดิวเนี่ยกลับโรงพักไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้ตัวนายดิวเองเขาก็ยอมรับว่าใช้มือบีบคอ
แล้วก็เอาหมอนกดหน้าน้องวิวจนตายแต่เขาก็บอกนะ
ว่าคบหาเป็นแฟนกับน้องวิวมาเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว
จนน้องวิวย้ายไปอยู่ที่ระยอง
แล้วกลับมาอยู่ที่อุบลอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยกลับมาคบหากันต่อแล้วเมื่อวานอะคือ
เราก็นำเสนอไปนะว่าในดิวเขาก็บอกว่า

น้องวิวหาว่าตัวของนายดิวไปมีคนอื่น
แต่นี่คือคำให้การจากปากของผู้ต้องหานะฝ่ายเดียวนะ
เพราะว่าคนตายพูดไม่ได้ผู้ต้องหาจะอ้างยังไงก็ตามนะ
แต่ว่าทางญาติของคนตายเขาไม่เชื่อคำผู้ต้องหาเลย
ใช่ค่ะแล้วตำรวจเองก็ไม่เชื่อนะ
คือตำรวจดูจากพยานหลักฐานดูจากพฤติการในการก่อเหตุ
รวมถึงผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
ทีนี้ทางด้านพี่เขยของน้องวิวเนี่ยนะคะ
นายยันยงหานบำราชเนี่ย
ซึ่งก็เป็นเอาเรียกง่ายก็เป็นนายจ้างนั่นแหละ

แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะในดิวเนี่ย
ก็จะมองจะมองน้องวิวเวลาเดินผ่าน

ซึ่งตัวน้องวิวก็ตอบตามปกตินะ

นายดิวถามอะไรมาน้องวิวก็ตอบ

แล้วก็แค้นเหลือเกินอุตส่าห์ไว้ใจอุตส่าห์วางใจ
ให้อยู่ให้เล่นเกมที่ร้านแต่ทำไมมาทำกันได้

ส่วนคนที่ยืนข้างก็คือพี่สาวของน้องวิว

พี่สาวบอกว่าตอนนี้มันทำใจไม่ได้จริง

เธอบอกว่าจะไม่อโหสิกรรมให้เด็ดขาด
คือไม่ต้องมาขออโหสิกรรมที่ศพของน้องสาวเลยนะ
แม้ว่าก่อนหน้านั้นผู้ต้องหาจะบอกว่า

แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะมาขออโหสิกรรมมากราบศพได้

ไม่ต้องมาขอขมาไม่ยอมให้เข้าไปในงานศพน้อง
แล้วก็ขอให้ลงโทษประหารชีวิตเลยไม่งั้นไม่ยุติธรรม
เพราะว่าตัวในดิวมีเจตนาฆาตชัดเจน
ใช่แล้วก็พี่สาวคนตายบอกแบบนี้เลย
บอกว่าไม่เชื่อคำให้การคำรับสาภาพใด
จากปากของนายดิวเลยนะครับ

ว่าน้องสาวไปคบหาดูใจกับนายดิว
เพราะว่าน้องสาวก็มีแฟนอยู่แล้ว
และอย่างตัวพี่สาวนะดูแลน้องสาวเป็นอย่างดี
หลังจากที่น้องสาวกลับมาจากระยองแล้วก็กลับมาบ้านที่อุบลเนี่ย
คือจะไปไหนมาไหนก็ไปกับพี่สาวไปรับไปส่งอะไรตลอด
คืออยู่ในสายตาของพี่สาว
และไม่เคยเห็นว่าคบหาดูใจกับนายดิว
นายดิวอ้างว่าคบหาดูใจกับน้องสาวของเธอ
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับน้องสาวของเธอเนี่ย

เชื่อว่าอาจจะเป็นการข่มขืนด้วยซ้ำนะครับ
นี่เป็นคำให้การคำพูดของตัวพี่สาว
พี่เขยที่บอกทำใจไม่ได้จริงกับความโหดร้ายครั้งนี้
นี่พี่สาวบอกใช่ไหมว่าน้องสาวมีแฟนตัวจริงอยู่แล้ว
คุณผู้ชมงานศพของน้องวิวเมื่อวานเนี่ย
แฟนตัวจริงของน้องมาร่วมงานนะ
คือนั่งซุดร้องไห้เลยอะ
แล้วก็บอกว่าเพิ่งจะคุยกับน้องวิวครั้งสุดท้ายนะนะ

คิดเลยว่าน้องวิวจะถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
ส่วนคุณแม่ของน้องวิวเนี่ยนะคะก็ขอบคุณตำรวจ

แล้วก็หลังจากนี้ก็ขอให้คนร้ายได้รับกรรมที่ก่อไป
แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้แม่บอกว่าอยากให้ประหารชีวิตเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายดิวก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ลักทรัพย์

แม้ว่าเบื้องต้นจะตรวจพบคราบอสุจิในช่องคลอดของผู้ตาย
แต่อันนี้จะต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
แล้วเดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะ ครอบครัวของน้องวิวเนี่ยจะมีพิธีฌาปนกิจที่บ้านเกิดของน้องที่อำเภอตาลสุมที่อุบลน่ะนะคะ อืมนะครับเป็นเหตุใหญ่นะ